คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดระยองนะครับ
หนุ่มโรงงานหวิดดับนะเพราะจอดรถนอนริมคลอง
แต่รถมันไหลตกน้ำ
มีคนช่วยเขาออกมาจากรถได้ทันแต่ทีนี้เขาเสียใจอย่างหนัก
ที่รถเขามันเสียหายมันจมอยู่ในน้ำ
จนเขาจะวิ่งลงคลองอีกรอบหนึ่ง
คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ช่วงนี้หน่อยคนต้องคอยห้ามปรามนะฮะ
โอ้โหนี่ก็ต้องให้เขาสงบสติอารมณ์เหมือนกันคุณ
เพราะเขา เห็นสภาพรถที่มันตกลงคลองใช่ ค่ะ

คือเขาทำใจไม่ได้แต่จริงแล้วเขารอดขึ้นมาได้นะ

นี่คือนาทีที่เจ้าของรถก็คือนายเอกชัยบุญญารัฐอายุ สามสิบสอง ปี
เสียอกเสียใจรับไม่ได้ที่รถเก๋งไหลลงคลอง

เครียดแล้วฮะถึงขั้นจะวิ่งลงคลอง
แต่ว่ายังโชคดีนะมีทั้งภรรยามีทั้งลูกสาวมีทั้งแม่ยายเนี่ย
คอยดึงคอยรั้งคอยห้ามเอาไว้
ระงับสติอารมณ์และคอยปลอบใจนะครับ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนช่วงสี่โมงเย็นที่ผ่านมานี้เองนะฮะ
บริเวณคลองน้ำหูที่ตำบลเนินพระอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะครับ
ที่เกิดเหตุก็พบชาวบ้านและคนมาหาปลาริมคลอง
ก็กำลังยืนมุงกันอยู่ริมคลองแบบนี้
เจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็กู้ภัยก็รีบเข้าไปตรวจสอบนะฮะ
รถเก๋งคันนี้ยังส่งเสียงแตรดังปีนต่อเนื่องมันค้างอะคุณนะ

ทะเบียนขอไข่ชชิงหกหนึ่งสามห้าระยองนะฮะ

หงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่ในคลองจมลงไปสักครึ่งคันนะฮะ
ส่วนผู้ที่ติดอยู่คาในรถคือนายเอกชัยเจ้าของรถ
ชาวบ้านที่หาปลาในจุดเกิดเหตุลงไปช่วยขึ้นมาบนฝั่งได้อย่างปลอดภัยนะครับ
แต่ยังไงก็ตามนะฮะก็ขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
คือเขาอยู่ในอาการคล้ายมึนเมาสุราด้วย
นี่ฮะเจ้าหน้าที่รีบประถมพยาบาลก่อนแล้วฮะจนปลอดภัย
แล้วก็ตัวเขาเองไม่ประสงค์จะไปโรงพยาบาล
ขอนั่งทำใจนั่งร้องห่มร้องไห้อยู่ริมคลองตรงนี้ซะก่อน

เมียก็ได้แต่ปลอบลูกก็ได้แต่โอนะฮะ
ส่วนแม่ยายก็ได้แต่ฉุดรั้งไว้

ทุกคนทุกมือนี่จับล้างเอาไว้หมดเลย
จากการสอบสวนทราบว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
เอกชัยเป็นพนักงานโรงงานแห่งหนึ่งนะครับ

ซึ่งอยู่ตรงด้านหน้าคลองนี่แหละฮะ
แล้วเห็นว่าอากาศมันเย็นมันสดชื่นมันร่มรื่นดี
ก็เลยจอดรถเปิดกระจกนอนบนรถ

แล้วก็พลิกคว่ำล้อชี้ฟ้าแบบนี้
ก็งงเหมือนกันนะคุณมันลงไปอีท่าไหนนะคุณ

หรือว่ามันตกลงไปแล้วมันสะดุดขอบจนมันหงายอะไรแบบนี้นะฮะ
หลังเกิดเหตุก็มีนางสมควรหนองกลางอายุห้าสิบแปดปี
แม่ของนายเอกชัยพร้อมกับภรรยาแล้วก็ลูก

ก็คอยปลอบใจตลอดเวลาเลยฮะ
เขาอยู่ตรงไหนแม่ได้ถามแอมว่าห้องเขาอยู่ตรงไหนแม่ไม่รู้ตอนแรกเขาจะ เอาให้ลูกสาวเขามาดีนะลูกสาวไม่มา ตอนแรกให้ลูกสาวเขาน่ะนั่งรถมากับพ่อเขา สงสัยถ้าอยู่ในรถสงสัยลูกสาวก็ต้องช่วยได้แหละเนาะ เขากินเหล้ากันที่บ้านนะฮะ ไม่เขากินจากที่ทำงานเขา
ที่ทำงาน เขาก็มานอนในรถใช่ไหม ใช่

ลางานครึ่งวันแล้วก็กลับบ้านมา
ส่วนคนเห็นในการและคนไปช่วยนายเอกชัย
ขึ้นมาจากคลองเนี่ยนะฮะก็คือคนหาปลาแล้วฮะ

ขณะกำลังทอดแหหาปลาอยู่เนี่ย
เขาก็หวานให้ดูฟู้ลงไปแบบนี้นะฮะ
ทอดแหหาปลาอยู่
เห็นรถยนต์คันดังกล่าวเนี่ยโอ้โห

แต่อยู่ก็ค่อยไหลลงน้ำฮะ

ทิ้งแหเลยฮะอุปกรณ์หากินนะฮะ

แล้วพยายามไปเรียกคนในรถนะฮะ
แต่ก็ไม่รู้สึกตัวจนรถมันไหลลงไปนะคุณ
ตอนที่รถค่อยไหลพี่เขาอุตส่าห์ไปเรียกไปเรียกไปเคาะแล้วนะ
แต่ทีนี้รถมันลงไปแล้วนะฮะ

เขาบอกโชคดีนะที่กระจกมันแตก

ก็เลยดึงคนออกมาได้อย่างปลอดภัยนะฮะ
ยืนหาปลาอยู่ตรงนู้น อ๋อ แล้วลงไปยังไงอะคะ?

อืม
เมาส์ค้าง อ๋อ ไป